มาดูเรื่องของดอกมะลิกันหน่อย

ฝนตกในหลายพื้นที่ลมก็แรงนะคะ
พอฝนตกเสร็จแล้วอากาศเขาก็ยังชื้นอยู่
พออากาศยังชื้นอยู่ไปส่งผลกระทบต่อการออกดอกของมะลิ
มะลิปกติเขาชอบอากาศร้อนนะ

เก็บขายไม่เท่ากับปีที่ผ่านมา

ถ้ายิ่งน้อยก็ราคาก็แพงสิครับเนี่ย

คือมันน้อยจนแบบไม่รู้จะเอารายได้มาจากไหนนะคะ
ดอกมะลิในสวนของนายถั่วสวนกลาง
อยู่ในพื้นที่ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมาเขาบอกก่อนหน้านี้
เคยออกดอกสะพรั่งในช่วงเดือนนี้แหละ
ของปีที่ผ่านมาช่วงเดียวกันเลยนะช่วงร้อนแบบนี้
แต่ปีนี้ไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่นะคะ
เนื่องจากเจอกับสภาพอากาศแปรปรวน
ฝนตกในช่วงกลางคืนเกือบทุกคืนเลย
แล้วยังมาเจอหนอนบุกเข้ามากัดกินดอกจนเสียหาย
ตอนนี้รายได้หดหายไปเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ถั่วเจ้าของสวนบอกปลูกมะลิไว้สองไร่
ทุกปีช่วงนี้แหละมะลิจะออกดอกสีขาวไปทั้งสวน
จากที่เคยเก็บดอกมะลิขายได้วันละ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม
ในปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะ
ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมต่อวันเท่านั้น
เพราะอะไรคะเพราะช่วงกลางคืนฝนตกอากาศชื้น
มะลิออกดอกน้อยก้านดอกสั้น
เพราะปกติแล้วมะลิเขาชอบอากาศร้อนนะคะ
ส่งผลให้ตอนนี้รายได้หายไปหลายพัน
และเมื่อมะลิออกสู่ท้องตลาด
ทำให้ช่วงนี้ดอกมะลิในตลาดมันน้อย

ขาดตลาดขาดตลาดแต่ว่าราคาเขาก็ตามหากันนั่นแหละนะคะ
ถ้าใครไปรับซื้อช่วงนี้อาจจะต้องลำบากนิดนึง

โอ้โหแล้วช่วงสงการจะมาถึงเนี่ย
ไม่ใช่แพงทุกคนเอาไปใส่ในขันนะฮะ
แล้วไปตากน้ำสงการอวยพรผู้ใหญ่หรือว่าไปขอพรผู้ใหญ่นะครับ
แล้วมะลิจะไม่แพงเป็น สองพัน ขนาดวันนี้พันกว่าบาทแล้วใช่ไหม

เอาเลยครับเออใช่เป็นทางเลือกนะ
ดอกพุธลักษณะคล้ายกันสวยดีด้วยสีขาวเหมือนกัน
แต่อาจจะไม่หอมเท่านะแต่ก็ทดแทนได้นะ